สวัสดีค่ะ น้องบุ๊กโกะคนสวยนะคะ อันดับแรก เลยขอบคุณมากนะคะ มาสร้าง สีสันในทริปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
ยินดี มากๆค่ะ แล้ว ก็ได้ข่าวว่าในกระเป๋านี้มีอะไรเอ่ยคะ
ต้องบอกก่อนว่ากระเป๋าเนี่ยก็เลือกสีฟ้าน้ำเงินเพราะว่าเราจะได้มีเงินมีทอ
ขอเปิดกระเป๋าขออนุญาตนะ คะ ได้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
แล้วก็ที่บอกเลยว่าต้องมีตลอดก็คือนี่
พกใหญ่ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ

โทษโทษถ้าถามแบบ ถ้านัดแบบหนุ่มๆมาคุยอย่าง นี้ เออ เออ
หนูไม่รู้ว่าเขางงไม่งงแต่เขาไม่ได้เห็นแน่เขาจะได้
ถ้าเกิดเปิดกระเป๋าหนูว่าจะลื้อเอาเงินเจอพระเลยร้อนแน่
ใครจะมาขโมยเงินฉันร้อนแน่
แต่ว่าทริปนี้ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของก่อนใช่ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแบบพิธีใหญ่ด้วย
มีพิธีบวงสรวงพญานา คราช อ่า

ได้ค่ะแม่แต่เขาลูกทุ่มเหรอเขาใส่ลูกทุ่มป่ะเขาไปหมดนะเขาไปหมดเออแต่ว่าฟังแน่นอนทริปนี้ฟังแน่นอนค่อยดูละกันอ่ะขอบคุณบ้างเลยนะคะ